เสือปีขานหนุ่มคนนี้เขาก็เลยเอ๊ะปีเสือต้องเจอเสือด้วยเหรอ
สรุปเจอจริงขับรถอยู่บนถนนสายแม่สอดตากนะคะ
สอดอุ้มผางที่จังหวัดตากปรากฏว่าเจอเสือโครงเนี่ย
ใจเหมือนกันมาได้ยังไงคุณผู้ชมดูภาพเลยค่ะค่ะ
นี่นี่นี่ดูสินี่คือเสือโครงตัวเป็นเป็นนะคะวิ่งนำหน้ารถเข้าไปเลย
แล้วเดี๋ยวมีจังหวะที่วิ่งเข้าป่าหายไปนะคะ
คลิปจากกล้องหน้ารถจับภาพได้ขณะที่รถวิ่งมาบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางที่จังหวัดตาก
จู่เสือโครงเป็นมาจากไหนไม่รู้วิ่งออกมาจากป่า
นำหน้ารถเขาไปอยู่พักนึงอะค่ะ นำหน้าจนถ่ายภาพได้ในระยะหนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็กระโจนกลับเข้าป่าไปผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขานำคลิปมาโพสต์เอาไว้บอกว่า
สวัสดีปีเสือเจอเสือตัวเป็นเลยจ้า
สายแม่สอดอุ้มผางใกล้กับหน่วยอนุรักษ์บ้านแม่กรองดี
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปค่ะพูดคุยกับคุณสิทธิกรเจ้าของโพสต์
ก็เล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงยี่สิบนาที
ของวันที่หกมกราคมตัวเขาไปเจอเสือโครงนอนอยู่ริมถนน
พอเห็นรถของเขานะเจ้าเสือโครงก็วิ่งออกมาอย่างที่เห็นในคลิปเลยละค่ะ
ตัวเขาเองขับรถบนถนนเส้นนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยเห็นเสือไม่เคยเจอเสือมาก่อน
แวบแรกเห็นเนี่ยนะเจ้าตัวบอกว่าขนลุกสู้เลย น่าขนลุกอะเนาะ เจอเสือมาวิ่งอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ อืม ครับ
เอาล่ะเขาบอกแต่เชื่อนะอย่างน้อยก็เชื่อแหละว่าการเจอเสือในปีนี้เนี่ย

ทะเบียนรถของพี่คนนี้ก็คือ แปดเก้าห้าศูนย์
ค่ะเขาตั้งใจจะนำไปเสี่ยงโชคหวังรวยเป็นเศรษฐีรับปีขานปีเสือกับเขาบ้าง

เสือค่ะ ใช่ นำหน้าไปเลย วิ่งไม่ตะปบเอา นะครับ